ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับนอกจากเรื่องของกำลังพลเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือแล้ว
เรื่องของความเชื่อความศรัทธาก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
เพราะว่าหลายคนวิงวอนภาวนาแล้วก็เรียกว่าส่งจิต
ขอให้พระนางคือนางนอนอย่าได้บังตา
พระนางปลดปล่อยตัวน้องแล้วก็มีตำนานเล่าขาน
เกี่ยวกับเรื่องของพระนางเองเกี่ยวกับเรื่องของคนเลี้ยงม้า
และเรื่องราวความรักนะครับดังนั้นเรื่องตรงนี้จึงเป็นความเชื่อ
ความศรัทธาที่เกิดขึ้นไปพร้อมกับปฏิบัติการ
ในการค้นหาสิบสามชีวิตนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ
เมืองลับแลถูกเอ่ยถึงเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน
หลังเจ้าหน้าที่กู้ภัยและอาสาประมาณ ยี่สิบ คน
เดินเท้าขึ้นเขาที่มีความสูงชันระยะทางกว่าสองกิโลเมตร
ท่ามกลางสภาพอากาศที่แปรปรวน แดดสลับฝนและอุปสรรคอีกมากมาย
โดยเฉพาะความลื่นจากพื้นที่ที่เป็นดินเหนียว
เพื่อสำรวจป่องถ้ำทางปีกซ้ายของถ้ำหลวง
และจากการตรวจสอบพบปล่องใหม่ลึกกว่าหนึ่งร้อยเมตร
มองลงไปเห็นทางแยกซ้ายและแยกขวาชัดเจน
โดยเจ้าหน้าที่ใช้เชือกโรยตัวเข้าไปสำรวจภายในถ้ำ
จุดที่ลงไปเป็นโถงกว้างเนินสูงอยู่ถัดจากหาดพัทยา
ซึ่งชาวบ้านเรียกว่าเมืองลับแล
ภายในถ้ำแห่งนี้มีถ้ำเล็กอีกสามแห่งที่เชื่อมถึงกัน
โดยจุดสุดท้ายของถ้ำก็คือเมืองลับแลนั่นเอง
อดคล้องกับคำบอกเล่าของอดีตประหลัดอำเภอแม่สายที่เชื่อว่า
ทั้ง สิบสาม ชีวิต ไม่ได้อยู่ในจุดที่เรียกว่าหาดพัทยาแล้ว
น่าจะอยู่บริเวณปลายถ้ำหรือกิโลเมตรที่สิบ
โดยจุดนี้จะไม่มีน้ำท่วมขัง มีตาน้ำที่สามารถดื่มประทังชีวิตได้
และเชื่อว่าทุกคนน่าจะปลอดภัย
มันมีระยะทางประมาณยี่สิบถึงสามสิบเมตร
มันเป็นตาน้ำเด็กก็มีน้ำทาน
ถ้าอยู่ระหว่างทางน้ำมันท่วมหมด
มันเป็นน้ำโคนเด็กก็ทานไม่ได้ใช่ไหมฮะ
เด็กอยู่ตรงนั้นมันก็มีน้ำให้ทานเนี่ยมันปลอดสอง
ที่ตรงนั้นมันสูงที่สุดของถ้ำครับ
แล้วก็สูงเป็นสิบเมตรเราต้องเดินไต่เนินขึ้นไปเรื่อยนะครับ
ผมดูแล้วว่าในสิบกิโลกิโลสิบนี่ปลอดภัยที่สุดครับ
อกจากจะใช้วิธีทางวิทยาศาสตร์จากทุกหน่วยงาน
และระดมทุกสรรพกำลังเข้าช่วยเหลือ
ความเชื่อก็เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งแห่งความหวัง
ของบรรดาผู้ปกครองที่หาทุกวิถีทาง
เพื่อจะได้เจอหน้าลูกหมูป่าทั้งสิบสามชีวิต
ครูบาบุญชุ่มพระเกจิชื่อดังแห่งเมืองล้านนาคืออีกหนึ่งความหวังที่เข้ามาคลี่คลายสถานการณ์ด้วยความเชื่อที่ว่าท่านคืออดีตคนรักของเจ้าแม่นางนอน
โดยตามตำนานเล่าว่าเจ้าแม่นางนอนอดิตชาติ
คือเจ้าหญิงจากเมืองเชียงรุ้ง สิบสอง ปันนาประเทศพม่า
และพบรักกับคนเลี้ยงม้าซึ่งมีฐานะที่ต่างกัน
จึงถูกกีดกันและพากันหนีมาอยู่ที่ถ้ำแห่งนี้
ซึ่งเป็นป่าวันหนึ่งคนเลี้ยงม้าบอกว่า
จะออกไปหาอาหารมาให้เจ้านาง
แต่ทหารของพระราชาซึ่งเป็นพ่อของเจ้าหญิงมาเจอ

เมื่อเจ้าหญิงทราบจึงใช้ปิ่นปักผมแทงไปที่ขมับของตัวเอง
และคนเลี้ยงม้าในชาตินี้ก็คือพระครูบานั่นเอง

ได้ทำพิธีแล้วเสร็จเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ก็กลับมาที่บริเวณถ้ำเป็นครั้งที่สอง
ก่อนเดินทางเข้าไปทำพิธีแผ่เมตตา

โดยมีพ่อแม่ของผู้ปกครองทั้ง สิบสาม ชีวิตเข้าไปด้วย
โดยพระครูบาบุญชุ่มย้ำอีกครั้งว่า
ทำพิธีให้แล้วอีก สองถึงสาม วันจะออกมา
พร้อมบอกว่าฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน
ข้างในเป็นเมืองลับแลข้างล่างเป็นเมืองบาดาลพญานาค
หากทุกอย่างเป็นไปตามนิมิตร
และเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากคำบอกเล่า
หนึ่งความหวังจากผู้ปกครองก็มีกำลังใจมากขึ้น
ที่จะรอคอยทั้ง สิบสาม ชีวิตกลับมาสู่อ้อมกอดของพวกเขาอีกครั้ง
และอีกหนึ่งการรอคอยของเด็กก็คงสมหวังอีกเช่นเดียวกัน
ไม่ว่าภารกิจค้นหา สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ที่สำเร็จลุร่วงจะเกิดจากอะไร

ร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายก็ออกมาแถลงยืนยันอย่างเป็นทางการ
หลังข่าวแพร่สะพัดมาสักระยะ
ยืนยันว่าพบเด็กทั้ง สิบสาม คน และทุกคนอาการปลอดภัย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน